ช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะก็ในโลกโซเชียลค่ะมีการแชร์ภาพ
รถตู้สีดำคันหนึ่งจอดอยู่ตรงทางขึ้นด้านหลังโรงพักสพ.

หลายคนก็จับจ้องไปที่ป้ายทะเบียน
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาในการเดินทางไปให้ปากคำเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาทั้งหมดในการให้ปากคำนานกว่า สี่ ชั่วโมง
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับโดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดค่ะ
แต้วณฐพรเตมีรักษ์และมิวนิษฐาจิระยั่งยืน
ดาราสาวที่เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก
จังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ปากคำกับตำรวจ
ตามหมายเรียกในฐานะพยาน คดีกาดร้านมาลินสกายทำร้ายร่างกาย
นายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสัน
ลูกชายของพลตรีวิทยาวันคาวิสัน
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่านได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากไปรอติดตามทำข่าว
โดยผู้จัดการส่วนตัวของสองดาราสาวก็พยายามจะเจรจา
ขอให้สื่อมวลชนงดการบันทึกภาพ
ก่อนที่จะลงจากรถเพื่อเดินทางเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกธีรพล
อินทรลิปรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ใช้เวลาในการสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดนานกว่า สี่ ชั่วโมง
สองดาราสาวก็ออกจากห้องสอบสวนค่ะ

ก่อนที่จะขึ้นรถมุ่งหน้าสนามบินเชียงใหม่
โดยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ซึ่งคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีดารานักแสดงที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ
ณตอนนี้ดาราให้ปากคำไปแล้ว สี่ คน
คือคุณอุ้มลักษณาคุณหมากปรินคุณแต้วณฐพรคุณมิวนิษฐา
ส่วนคนอื่นก็จะเข้าให้ปากคำในวันถัดไป
ขณะที่ตำรวจก็ไม่ได้เปิดเผยผลการสอบปากคำแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนเรื่องอาการของคุณเจมส์บอนด์เนี่ยนะคะตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักจังหวัดน่าน
คุณแม่กังวลเรื่องของสายตาที่ได้รับการกระทบกระเทือน
แต่ก็บอกว่าหลังจากนี้อาจจะนำตัวมารักษา
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพมหานครต่อไปค่ะ